ช่วงนี้ช่วงของเคอร์ฟิลล์ใช่ไหมฮะ
สี่ทุ่มถึงตีสี่ห้ามเดินทางออกจากเคหสถาน
แต่ว่ามันก็มีกลุ่มคนที่มีความจำเป็นนะครับ
ตามข้อยกเว้นไม่ว่าจะเป็นแบบพนักงานขนส่งสินค้าที่จำเป็น
หรือว่าพนักงานบริษัทที่ทำงานเป็นกะ
แต่ทีนี้เรื่องของการออกเอกสารรับรอง
ว่าเป็นพนักงานที่ทำงานในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์

เพราะว่ามันมีคนที่ได้รับเอกสารจากบริษัท
แล้วก็ไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่ด่าน
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่ด่านบอกว่าอันนี้ใช้ไม่ได้
ต้องไปขอมาใหม่จากทางเขต
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวคุณผู้ชม

เพราะว่าผู้ที่มีความจำเป็นต้องผ่านด่านแล้วก็แสดงเอกสาร
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเอกสารใช้ไม่ได้นะฮะ
ตัวนี้ของบริษัทตัวนี้นะณวันนี้อนุโลมแต่ ถ้าเป็น วันพรุ่งณวันพรุ่งนี้ คือ พี่ต้องขอที่เขต ขอที่เขตที่ทำงานพี่เพื่อจะ ขอกลับบ้านหรือว่าไปทำงานที่อื่น ในเวลาในระยะเวลาช่วงพรกฉุกเฉิน อ่า เป็นวันต่อวันนะ พี่ ใช่ครับณครับ ผมครับครับตัวนี้ยังใช้ ไม่ ได้นะครับเป็นวันพรุ่ง นี้ ผมต้องไปขอที่เขตกันนะครับอ่าฮะอืมครับผม เป็น วันต่อวันเลยเหรอฮะอืม ตอน นี้คือมาตรการ
โอ้โหวันต่อวันเลยเหรอ

ที่เจ้าหน้าที่ทีมข่าวของเราประสบมาด้วยตัวเอง
ก็เดินทางกลับจากการทำงาน

ทำงานเป็นกะทำงานเป็นช่วงเวลานะ
แต่ว่าพอจะเดินทางกลับนะครับก็ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจ
พนักงานของเราเองก็มีเอกสารรับรองจากบริษัท
ยืนยันว่าเป็นพนักงานที่ทำงานเป็นกะครับ
ซึ่งอยู่ในกลุ่มบุคคลที่รับการยกเว้น
ให้สามารถเดินทางช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ได้ตามประกาศ

ยื่นเอกสารให้ทางเจ้าหน้าที่ปกครองประจำด่าน
ก็ได้รับคำตอบว่าเอกสารฉบับนี้ใช้ไม่ได้

เป็นแบบวันต่อวันอย่างที่อธิบายให้ฟัง
โดยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตอนนี้คือใช้ระเบียบแบบนี้
แต่ว่าวันก่อนที่ปล่อยให้ผ่านคืออนุโรมไปก่อน
ส่วนวันต่อไปหลังจากนี้คือใช้ไม่ได้แล้วนะ
ไปขอจากเขตมาวันต่อวันด้วยนะครับ
แต่ทีนี้เราก็ได้รับการร้องเรียน
จากพนักงานบริษัทเอกชนอีกแห่งหนึ่งนะครับ

แล้วก็ได้รับเอกสารยืนยันจากทางบริษัท
เพื่อใช้แสดงกับเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจ
แต่ปรากฏว่าเขายื่นเอกสารไป

เจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจก็บอกว่า
ต้องเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้เท่านั้น

มีเพื่อนพนักงานหลายคนที่ก็โดนจับ

ข้อหาฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์เนี่ยนะครับ
ทั้งนี้ตามประกาศของนายกรัฐมนตรี
ที่มีการประกาศใช้มาตรการเคอร์ฟิลล

สี่ ซึ่งประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน

มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา
ก็ระบุว่าคำสั่งนี้ยกเว้นให้กับผู้ที่มี ความเป็นความจำเป็น

ซึ่งรวมถึงการเข้าออกเวรทำงานผลัดกลางคืนตามปกติ

หรือเอกสารเกี่ยวกับสินค้าบริการเดินทาง
ก็ไม่ได้มีการระบุไว้ว่าต้องเป็นเอกสารราชการนะครับ

แล้วก็จะกลับบ้านยังไงดีจะออกมาทำงานยังไงดี
เอาจริงนะคุณสืบสกุลดิฉันก็เข้าไปดูในเพจ

บอกว่าจริงเอกสารที่ต้องเตรียมไว้
อย่างพนักงานส่งของคนส่งหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะต้องปฏิบัติงานในจังหวัดหรือว่าข้ามจังหวัด
เขาระบุเอาไว้แบบนี้ที่ต้องติดตัวนะ

สองจะต้องมีเอกสารรับรองจากนายจ้างหรือจากผู้ประกอบการ
แล้วในเอกสารนั้นต้องระบุว่า
คนคนนี้ที่ต้องเดินทางช่วงเคอร์ฟิลล์เป็นใคร
มีหน้าที่อะไรสังกัดไหนมีความจำเป็นต้องออกมาเพราะอะไร

และสามค่ะเอกสารรับรองจะต้องตรงกันแล้วก็อ้างอิงได้
คือหมายความว่าตรวจสอบได้จากเบอร์โทรศัพท์
นี่คือเขาก็บอกไว้แค่นี้ดิฉันก็งงเหมือนกันนะ
ทีมข่าวของเราได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่า
จากบริษัทออกเอกสารให้แล้ว
จะต้องให้เขตออกเอกสารรับรองใช้วันต่อวันด้วย
เพราะผมก็เข้าไปดูจากการที่ทางรองนายก
วิษณุเครืองามนะเคยได้ออกมาพูดเนี่ย
ก็แค่ขอบอกว่าขอหนังสือรับรองจากบริษัทนั้นนะครับ
ซึ่งบรรณาธิการสามารถออกหนังสือให้ได้เลย

ถึงว่าคนที่ทำงานหนังสือพิมพ์หรือสื่ออะไรนั่นนะครับ
ทีนี้ก็ต้องลองดูว่ายังไงต่อนะคุณ

เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลมีคำตอบที่ชัดเจน
เดี๋ยวเรามาแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อนะครับ
เพราะว่าเชื่อว่ามีหลายท่านที่ยังคงต้องทำงาน
แล้วก็ทำงานเป็นกะเป็นเวลาแบบนี้นะครับ